คุณผู้ชมคะพาไปดูวินาทีเฉียดกันหน่อยค่ะ
คราวนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้
ใครที่มีประตูบานพับอยู่ต้องระวังเวลาเปิดประตูด้วย

นี่ค่ะคุณผู้ชมดูจังหวะนี้ให้ดีนะคะ
เป็นวินาทีที่ผู้ชายคนนี้เขากำลังเปิดประตูแบบบานพับ
บานพับเหล็กด้วยมั้งน่ะนะ ใช่ค่ะแล้วเขาก็โพสต์เหตุการณ์เนี้ย
คือมันเป็นเหตุการณ์บุดหวิดจริงค่ะ
พอเปิดฝั่งด้านซ้ายไปเรียบร้อยแล้วเขาก็มาเปิดอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วดูสิโอ้โหเห็นไหมคะ
คือประตูเหล็กที่เขาเปิดเนี่ยมันหล่นมาฟาดกับพื้นอย่างแรง
โชคดีที่ตัวผู้ชายคนที่เปิดนี้อันนี้เป็นอีกมุมนึงนะ
ดูสิเขาก็ตกออกตกใจจับหัวใจจับหน้าอกเลยนะฮะ
เออคือเขาหลบทันพ้นรัศมีร์ไปแบบเฉียดฉิวเลยค่ะ

ใช่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมาตอน เจ็ดโมงสี่สิบเก้านาทีนะคะ
อยู่หน้าโกดังโรงงานแห่งหนึ่งที่จังหวัดตาก

เขาก็กำลังเดินไปเปิดประตูเหล็กนี่แหละค่ะ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ย

เขาโยกตัวหลบแบบเฉียดฉิวเลย
แล้วประตูเหล็กมันมีน้ำหนักเป็นร้อยกิโลกรัมเลยนะคะ
แต่เจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้โหทั้งวันวันนั้นน่ะนะ
ผมรู้สึกช็อกกับเหตุการณ์เฉียดตายใจสั่นไปทั้งวันเลย
ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ครับ